ไม่รู้เพราะว่าความสวยและความโสดเป็นเหตุหรือเปล่านะคะ

หลังมาเนี่ยมีหนุ่มตามติดกันเยอะเลยค่ะ
ตามเป็นแฟนคลับมันก็ดีแต่นี่ตามไปถึงบ้านค่ะ
เธอบอกเลยว่ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยซะแล้วล่ะสิ

นี่แหละค่ะด้วยความเซ็กซี่แซ่บเวอร์
ทำพิษกับนักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะอาสยามค่ะ
เมื่อวานนี้เธอโพสต์ผ่านไอจีส่วนตัวบอกว่า
อยู่ดีเนี่ยมีผู้ชายคนนึงนั่งรถแท็กซี่
ไปที่บ้านที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
คือหนุ่มคนนั้นเนี่ยลักษณะที่จำได้คือ
เพราะว่าเขาศักดิ์เต็มตัวนั่นเองนะคะ

จะให้มาหาจะให้มารอ
แล้วก็เดินไปหาคุณน้าของสาวจ๊ะนะคะ
แล้วก็ไปถามว่าเนี่ยใช่คุณแม่ของจ๊ะหรือเปล่า
คุณน้าก็รีบปฏิเสธค่ะบอกไม่ใช่
หนุ่มคนดังกล่าวก็หันหลังกลับ

เขาบอกว่าเออชื่นใจแล้ว

ลูกทุ่งสาวก็บอกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ

ที่บ้านไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ

แล้วบอกเลยว่าที่บ้านติดกล้องวงจรปิดเอาไว้
กำลังย้อนดูเพื่อเป็นหลักฐานนะคะ

ไปยังจ๊ะอาสยามแต่ตอนนี้ไม่ติดติดต่อ
ไม่ได้ก็หากว่ามีความคืบหน้ายังไง